และจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกมุมน่ารักของหม่อมน้อยค่ะ
หม่อมน้อยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลเนี่ยนะ
เมื่อวานนี้เนี่ยทางบันเทิงไทยรัฐของเราวีดีโอคอลไปหาบอมน้อย

ผมสั้นวัยใสมากเลย
หลายคนก็บอกดูสดใสมากขึ้นเป็นการตัดผมสั้นในรอบยี่สิบปีของหม่อมน้อย
ล่าสุดค่ะได้เจอกับลูกศิษย์ของหม่อมน้อยอีกหนึ่งคนก็คือ

พี่แอฟบอกว่าชอบลุคใหม่ของหม่อมน้อยมากนะ

ส่วนเรื่องอาหารที่บรรดาลูกศิษย์ลูกหา

แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้หม่อมมาโพสต์ให้ด้วย
แต่หม่อมท่านก็การุณาทำให้

ก็จริงเป็นห่วงสุขภาพหม่อมเหมือนกันนะ
อยากให้ดูแลสุขภาพเยอะด้วยจ้า ขออนุญาตนะคะ
มากเลยค่ะแล้วก็ดูดูสดชื่นดูสดใสค่ะปกติหม่อมก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนอยู่แล้ว

แล้วเดี๋ยวหม่อมจะมีอะไรทานไหม
ก็มีส่งของอาหารส่งขนมไปบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วหม่อมก็น่ารักมากเลย
คือพอส่งไปแล้วหม่อมก็จะถ่ายรูปลงไอจี

หม่อมค่ะคืออันนี้เราจ่ายเงินซื้อค่ะ
ไม่ต้องแบบลงให้ก็ได้อะไรอย่างนี้
แล้วก็รู้สึกเกรงใจหม่อม
คนอาจจะไม่ได้สบายใจที่จะถ่ายรูปทุกวันอะไรอย่างนี้

หม่อมว่างหม่อมเต็มใจหม่อมอยากถ่าย

เป็นความผูกพันลูกศิษย์กับหม่อมนะคะ
มาดูเรื่องผลงานละครของพี่แอฟกันบ้าง

งานละครที่เล่นกับน้องต่อธนภพไง
ตอนนี้เริ่มกลับมาถ่ายทำต่อได้แล้วนะ
แต่ก็ยังอยู่ภายใต้มาตรการการผ่อนปลน
ตามที่รัฐบาลกำหนดไว้ให้ในการปลอดเชื้อโควิดสิบเก้าเลย
คือทุกชั่วโมงจะต้องมีคนมาตรวจเข้ม

ส่วนจะได้ออนแอร์ในปีนี้จะทันหรือเปล่ายังไงเนี่ย

ทุกอย่างตามขั้นตอนตามระเบียบ
ต้องห้ามอยู่จับกลุ่มก้อนกันอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็แยกกันทานข้าว

ก็เนี่ยเดี๋ยวต้องดูอีกว่าคือตอนนี้คือทุกคนก็รู้ โอ้นะคะ ก็รอดูผลงานพี่